คุณผู้ชมคะอีกคดีหนึ่งคดีของในปุ๊ที่เป็นเขยโหดฆ่ายกครัวฝั่งภรรยาห้าศพเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวว่าช่วงเช้าจับกลุ่มในปุ๊ได้แล้ว
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นคืนแรกที่ในปุ๊นอนที่ห้องขัง
ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้ค่ะจะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าโอ้โหคืออารมณ์ของคนในพื้นที่มันคุกกรุ่นมากจริง

ใช่ทีนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะเอาไปทำแผนทั้งสองจุดที่เขาก่อเหตุได้
ก็เลยต้องเอาตัวไปทำแผนที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์
เพราะกลัวไงเดี๋ยวชาวบ้านรู้ว่าจะมารุมประชาธรรมนะคะ
แล้วก็เมื่อคืนนี้คืนแรกที่ในปุ๊นอนอยู่ในห้องขัง
เจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยว่ามีอาการเครียดนอนไม่นอนไม่หลับเลย
พอรุ่งเช้าที่ผ่านมาเนี่ยขอสูบบุหรี่ขอนมกล่อง
ซึ่งนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจก็ได้ควบคุมตัว
นายธีรพลปิ่นอมรหรือว่านายปุ๊นำตัวมาจำลองเหตุการณ์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์
หลังจากที่จับตัวได้ที่จังหวัดระนองกำลังจะเตรียมออกนอกประเทศ
ซึ่งเขาก็มีการจับตัวมาแล้วก็มาทำแผนตรงนี้ค่ะ
ใช้พื้นที่ด้านหลังของกองบังคับการเป็นสถานที่ในการทำแผน
เจ้าหน้าที่เขาก็กลัวไงว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวในปุ๊ไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุ

แล้วสถานการณ์มันอาจจะวุ่นวายตำรวจอาจจะคุมตัวทำแผนเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ทีนี้ตลอดการทำแผนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายปุ๊ก็สารภาพทุกข้อกล่าวหาเลย
แล้วก็อธิบายการก่อเหตุทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากการจำลองเหตุการณ์เนี่ยตำรวจก็ได้แจ้งทั้งหมด ห้า ข้อหากับนายปุ๊
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
อีกหนึ่งข้อหาก็คือยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นต้องการจับตาดูผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิด
มีรายงานได้ว่าตลอดทั้งคืนนั้นในปุ๊เองก็มีสภาวะความเครียดนะครับ
นอนไม่หลับจนถึงหกโมงเช้า
ตำรวจเวรก็คุมตัวนะฮะคุมขังเนี่ย
ก็มีการนำข้าวผัดกระเพราไข่ดาวไปให้กับปุ๊กินด้วย
ก่อนที่ในปุ๊นั้นจะหลับไปประมาณสักสิบห้านาที
แล้วก็มีการร้องขอดื่มด้วยอยากดื่มนมกรอง
เอาก็เอาไปให้นะฮะนอกจากนี้ตลอดทั้งคืนนะฮะในปุ๊มีการตะโกนด้วยนะ
สูบบุหรี่หน่อยคือขอทั้งคืนนะฮะแต่ว่าตำรวจไม่ได้ให้นะครับ
ก็เครียดแหละนะคะซึ่งการจัดเวรยาม
เฝ้าตัวในปุ๊เนี่ยตำรวจสพลับแล

เผื่อในปุ๊มีอะไรคือให้พูดคุยกับนายปุ๊เลยอะ
เพราะว่ากลัวไงว่าเขาก็จะเครียดมาก
ซึ่งก็จะมีการสลับเปลี่ยนเวรยามทุกสองชั่วโมง
และตำรวจก็บอกว่าในปุ๊เล่าถึงปมการก่อเหตุให้ฟัง

เพราะว่าเป็นความกดดันนะคะอึดอัดมานานแล้ว
เนื่องจากนางกัญญพัฒน์กิ่งแก้วซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยนะคะ
ชอบต่อว่าชอบด่าทอแล้วก็บอกเลิกบ่อยครั้ง
จนทำให้ในปุ๊เนี่ยเครียดแล้วก็หันไปเสพยาเสพติด
ประกอบกับทางนายปุ๊ได้ทุ่มเงินให้กับครอบครัวนี้ไปเยอะ

แล้วพักหลังนายปุ๊ก็ถูกบีบให้ออกจากครอบครัว
ซึ่งก็มีการไปทวงนะขอคืนทรัพย์สินต่าง
แต่ว่าครอบครัวภรรยาไม่ยอมคืนทรัพย์สมบัติให้
ก็เลยเป็นเหตุให้ในปุ๊ก่อเหตุดังกล่าวนะคะ
ทีนี้นอกจาก ห้า ข้อหาแล้วค่ะคุณผู้ชม

บอกว่าในปุ๊จะโดนอีกหนึ่งข้อหา
เรื่องของการช่อกงเงินจากบาทหลวง
ซึ่งเหมือนกับตอนนั้นในปุ๊กเขาก็พูดถึงเรื่องที่ดิน
ว่าเขาไปขายที่ดินมาได้แต่ยังถอนเงินออกมาไม่ได้
เพราะว่าเงินนี้คนในครอบครัวเขาเคยมีคดียาเสพติด
ก็เลยไปขอยืมเงินจากบาทหลวงมาก่อน

ถึงเวลาทวงคืนในปุ๊บ่ายเบี่ยงมาตลอดเลยแล้วก็เรื่องนี้มีการ